ทำไมต้องเป็นภูมิใจไทย ทำไมไม่เพื่อไทยทำไมไม่ไทยสร้างไทย

แล้วคุณอนุดิตก็ไปอยู่ไทยสร้างไทยกับคุณหญิงสุดารัตน์

ทำไมคำถามนี้พี่ภาคภูมิไม่ไปถามพรรคเพื่อไทยอะครับ

ก็ ต้องไปถามพรรคเพื่อไทยเพราะอะไรอะครับ

ผู้ใหญ่ท่านหนึ่งที่แนะนำผมผมก็ไปมา
แต่ว่าผมไม่ได้รู้สึกน้อยเนื้อต่ำใจอะไรนะครับ เพราะว่า
พรรคเองพรรคพรรคเพื่อไทยหรือพรรคไทยสร้างไทยเนี่ย
ก็มีคณะกรรมการในการคัดสรรตัวผู้สมัครอยู่แล้ว
คือไม่ว่าจะเลือกใครเราก็ต้องยอมรับมติของพรรค
อันนี้อันนี้เป็นเรื่องที่ที่ผมไม่เคยออกมาพูดอะไรทั้งสิ้นนะครับ
เราก็ยอมรับหมดอยู่แล้ว วันนี้การลงสส.
มันต้องสังกัดพรรค มันลงอิสระไม่ได้ไงครับ อ่าถูกต้องฮะ
ใช่ใช่ ในเมื่อมันลงอิสระไม่ได้เนี่ย
มันก็ต้องมีพรรคลงถูกไหมครับในเมื่อพรรคที่เรา
เราเคยทำงานเนี่ยอาจจะมี คณะกรรมการท่านอาจจะเลือกเป็นคนอื่น
ซึ่งมันก็เป็นดุลพินิจของพรรคเราไม่เคยว่าอยู่แล้ว
ในส่วนของ เอ่อในเมื่อ ทั้งสองพรรคอาจจะมีบุคคลที่ที่พรรคคิดว่าเหมาะสมอยู่เนี่ย
เราก็ต้องดูว่าเราจะทำตรงไหนเพื่อมันเกิดประโยชน์ คือเอ่อพรรค
ทั้งสองพรรคเนี่ยนะครับก็เคยเสนอว่าลองเป็นเขตอื่นไหมอย่างไทยสร้างไทยเนี่ย
ป๊อปเองท่านก็เมตตาผมนะครับบอกว่าถ้าลงไทยสร้างไทยเนี่ย
เป็นเขตอื่นเอาไหม ซึ่งผมก็ยืนยันว่าผมไม่เอาเขตอื่น
ผมไม่ได้อยากไปเป็นสสที่เขตอื่น ถ้าจะเป็นผมขอเป็นที่บ้านผม
คือหลายปีที่ผ่านมาเนี่ยที่ผมทำเพจสายใหม่ต้องรอดเนี่ย
ผมช่วยเหลือคนทั้งประเทศมามาเยอะแล้วอะครับ ถ้าจะเป็นสส
ผมขออยู่ที่สายใหม่ผมเนี่ยได้ไหม ใช่ครับ เกิดที่นี่
โต โต คนสายไหม ผม เกิดที่โรงพยาบาลภูมิพล ใช่ครับ
ผมโตผมทำงานการเมืองก็ที่สายไหม คือไทยสร้างไทยเขาบอก
ลงแต่ไม่ใช่สายไหม เพื่อไทยก็บอกเอาลงสสแต่ไม่ใช่สายไหม ใช่
ครับเคยมีคนมาคุยว่าว่าเป็นตรงนี้ได้ไหม
ผมก็เลยบอกว่าผมขอที่สายไหมนี่แหละ อืม

เพราะมันลงอิสระไม่ได้นะครับเพราะนั้นมันสังกัดพรรค
ก็พรรคไหนให้ผมลงสายใหม่ได้ผมก็เอา
คือวันนี้เนี่ยผมว่าประชาชนตื่นรู้ทางการเมือง ครับ
เขาแยกออกครับว่า มันบัตรเลือกตั้งสองใบ
ใบหนึ่งกาพรรคใบหนึ่งเลือกตัวบุคคล
ใครที่เป็นที่พึ่งที่หวังให้กับพี่น้องประชาชนได้เขาก็เลือกคนนั้น
หลังจากที่ผมเปิดตัวไปเนี่ยพี่ภาคภูมิหลายคนถามแบบ
โควิดก็แบบโอ้โหไปไขว้กันตลอดมีอะไรกันตลอด ก็ต้องถามกองเชียร์กองเชียร์
ว่าทำไมไม่เลือกผมอะ ผมไม่เคยออกมาพูดอะไร
ผมคิดว่าเป็นดุลพินิจของพรรคแต่ละพรรค

แล้วก็นโยบายที่พูดกับผมมาเนี่ย

อย่างเช่นนโยบายที่พรรคภูมิใจไทยบอกผมว่า

ซึ่งทั้งคุณหมอคุณพยาบาลก็เหนื่อยมาก
เพราะว่าต้องดูแลผู้ป่วยเยอะมาก
นี่ก็ตรงกับสิ่งที่ผมต้องการนะครับ

ผมก็เสนอไปว่าผมอยากได้ถนนสายรองนะ
อยากได้สัญญาณจราจรอัจฉริยะเพื่อแก้ปัญหา
ซึ่งเรื่องนี้มันก็เป็นเรื่องที่นโยบายพรรคเขาพร้อมจะทำอยู่แล้ว

พี่ภาคภูมิทราบไหมว่าในสายไหมผมเนี่ย
มีประชากรสองแสนกว่า แต่มีรถเมล์สายเดียวซึ่งเป็นของเอกชน หืม

ทั้งเขตสายใหม่มีรถเมล์สายเดียว แล้วเขาเดินทางกันยังไง สายเดียวครับ
ก็นานๆบางทีก็ร่วมชั่วโมงมาหนึ่งคัน

ทำให้คนสายไหมผมเนี่ยออกมานั่งรอรถต้องเรียกแท็กซี่เรียกแกร็บ
ทำให้ค่าครองชีพเขาสูงขึ้น
ถ้าวันนี้ผมผลักดันนโยบายเอารถเมล์ไปใส่ในสายไหมผมได้เนี่ย
ผมยินดีและผมพูดตรงนี้กลางรายการพี่ภาคภูมินะครับ ว่ายังไง
ว่าถ้าเกิดว่าสายไหมผมได้โรงพยาบาล ได้รถเมล์ได้แก้ปัญหาการจราจรรถติด อืม
ถ้าผมเป็นผมได้เป็นสสนะสี่ปีผมทำเรื่องนี้ได้ผมก็ไม่เป็นต่อ
ผมยินดีให้คนรุ่นใหม่ที่มีความคิดที่สามารถรู้เท่าทันเทคโนโลยี
หรือมีความคิดที่ดีมากผมมาลงต่อ คือสสเนี่ยมันไม่ใช่สมบัติของตระกูลที่ต้องส่งต่อกันไป
เอางี้เลยเหรอ ใช่ครับใครมีความคิดดีมาเลย
แต่วันนี้ผมเห็นว่านักการเมืองที่มีอยู่ในปัจจุบันเนี้ย
ยังไม่ตอบโจทย์ผมยังไม่ตอบโจทย์พี่น้องประชาชน
ผมจึงอาสามาลงตรงนี้วันนี้ที่เขตสายไหม
อันนี้คือพูดเพื่อจะเพื่อขจัดข้อคอลหาที่ว่าไปทำงานจิตอาสามา สามสี่ ปีเพื่อหวังลงเลือกตั้งหรือเปล่า
ต้องครับ คือผมอะ ทำงานการเมืองมานานเป็นสิบปีอยู่
ความจริงเป็นผู้ช่วยสอสอทำงานการเมืองมาก่อนเป็นสิบปีแล้ว
ถูกต้องครับผมทำงานการเมืองมาก่อนหน้านั้นแล้วก็ไปเป็นผู้ช่วยสสด้วยในพื้นที่สายไหม
ช่วงโควิดสี่ปีก็เลยตั้งสายใหม่ต้องรอด แล้วพอพ้นมาช่วงเนี้ยจะลงสมัครสส ถูกต้องครับ
คนก็เลยบอกเอ้าเอกพบ ทำสายใหม่ต้องรอดมาสี่ปีอ๋อ ปูฐานจะลงสอสอนี่เอง
ก็ทำไมไม่เปลี่ยนจากคำถามนี้ไปถามสสของท่านล่ะครับ ว่าสสที่ท่านมีอยู่ตอนนี้ไม่ทำแบบที่ผมทำอะ อืม
คนเชียงใหม่จะได้ไม่ต้องมาหาผมคนอุบลไม่ต้องไม่ต้องมาหาผมไงครับ เข้ามาทั่วประเทศ
ใช่ก็ให้สสในบ้านท่านที่ท่านมาถามผมเนี่ยทำแบบที่ผมทำสิทำแบบที่เส้นได้ทำสิครับ อืม
คนจะได้มีที่พึ่งที่หวังในท้องถิ่นตัวเอง ไม่ต้องมาหาผม แต่ในเมื่อวันนี้ไม่ทำผมทำเส้นได้ทำเนี่ย
พวกผมจะได้เข้าไปแก้กฎหมายผมเห็นนี่ครับเส้นได้เห็นว่าตรงไหนคือช่องโหว่เราก็พร้อมจะแก้ปัญหาให้อยู่แล้ว
ได้เป็นสส ของเขตสายไหม เข้าไปแล้วสี่ปีถ้าได้ตามที่สังกัดพรรคใหญ่ถือว่าพรรคใหญ่แล้วภูมิใจไทยเนี่ย ครับครับ
ครับ ได้อะไรนะได้โรงพยาบาล ได้อะไร ได้โรงพยาบาลให้พี่น้องชาวสายไหมผม
ได้รถเมล์ ได้ถนนสายรองเพื่อแก้ปัญหารถติดในสายไหมได้สัญญาณจราจรอัจฉริยะ เท่านี้เนี่ยเศรษฐกิจในสายไหมผมก็ดีแล้วครับ อืม อืม
มันสัญจรสะดวกเศรษฐกิจดีพี่น้องประชาชน มีความเป็นอยู่ที่ดีขึ้น
ผมพอและผมเชิญชวนคนรุ่นใหม่เข้ามาลงสสแทนผมต่อไป
ปีถ้าทำได้ไม่ลงสอสอไม่เอาแล้ว
ไม่เอาครับผม ไม่ได้ยึดติดกับตำแหน่งตรงนี้เลย ไม่

ใช่ครับ เพราะว่าเราเห็นเรารู้อยู่แล้วว่า
ปัญหาตรงนี้นักการเมืองที่มีอยู่เนี่ยมันไม่ตอบโจทย์เราไงครับ
ผมจึงขอเข้าไปทำตรงเนี้ยให้มันได้ตรงเนี้ย
พอเศรษฐกิจในสายไหมดีทุกอย่างมันดีปุ๊บ
ก็เชิญชวนคนรุ่นใหม่เข้ามาแก้ปัญหาต่อ
วันนี้มันต้องให้โอกาสคนรุ่นใหม่เขาได้ทำแล้วครับ ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมเปิดปากกับภาคภูมินะครับ แล้วก็อย่าลืมนะครับ เรามาเปิดปากเปิดความจริงกันทุกวันจันทร์ถึงวันศุกร์นะครับ และที่สำคัญก็คือกดติดตามทุกช่องทางออนไลน์ของไทยรัฐทีวีนะครับ แล้วก็ชม